มาติดตามกันต่อถึงสถานการณ์โควิดในกรุงเทพมหานคร
วันนี้ค่อนข้างมีข้อมูลที่ออกมาสับสนนะคะ
เพราะว่าช่วงค่ำที่ผ่านมาสบคมีคำสั่งให้ทางกรทม.
ชะลอการผ่อนคลายสถานประกอบการห้าประเภทออกไปอีกสิบสี่วัน
ซึ่งก็เป็นการประกาศไม่กี่ชั่วโมงหลังจากคณะกรรมการโรคติดต่อเพิ่งเห็นชอบให้เปิดนะคะ
โดยเริ่มหนึ่งมิถุนายนนี้
ซึ่งตั้งแต่ช่วงก่อนเที่ยงแล้วค่ะที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อของกรุงเทพมหานคร
พิจารณาว่าจะผ่อนปลนมาตรการสำหรับสถานประกอบการ
เพราะพบว่าในช่วงนี้คลัสเตอร์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในพื้นที่กรุงเทพส่วนใหญ่
พบในชุมชนตลาดแคมป์คนงาน การระบาดยังทรงตัวอยู่ในคลัสเตอร์เฉพาะกลุ่ม
แต่ว่าไม่พบคลัสเตอร์ในสถานประกอบการบางประเภท
ก็เลยเห็นชอบว่าจะให้ผ่อนปลนเปิดสถานประกอบการบางประเภท
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของภาคธุรกิจและให้ประชาชนประกอบอาชีพได้
ภายใต้ข้อกำหนดมาตรการรัฐมี ห้า ประเภท ซึ่งมีผลตั้งแต่ หนึ่ง มิถุนายนนะคะ
อันนี้เป็นประกาศรอบแรกโดยบอกว่าพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑสถาน
พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นรวมถึงพิพิธภัณฑ์ลักษณะทำนองเดียวกัน
ศูนย์การเรียนรู้ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการเรียนรู้อุทยานวิทยาศาสตร์
ศูนย์วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแหล่งประวัติศาสตร์โบราณสถานและหอศิลป์
อันนี้ก็จะมีการผ่อนปลนให้เปิดนะคะแต่ว่าห้ามเข้าเยี่ยมชมเป็นกลุ่มหรือเข้าชมจำนวนมาก
สองก็คือสถานที่ศักดิ์หรือเจาะผิวหนังหรือส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายร้านทำเล็บ
แต่พบการติดเชื้อให้ปิด สิบสี่ วัน สาม ก็คือสถานที่ให้บริการควบคุมน้ำหนัก
นิกเสริมความงามสถานเสริมความงามคลินิกเวชกรรมเสริมความงามนะคะ
สี่คือสถานประกอบการเพื่อสุขภาพอย่างร้านสปาร้านนวดเพื่อสุขภาพร้านนวดเพื่อเสริมความงาม
สถานประกอบการนวดแผนไทยงดเว้นการอบตัวอบสมุนไพรหรืออบไอน้ำ
และการนวดบริเวณใบหน้าแล้วก็นวดฝาเท้าเนี่ยทำได้นะคะ
ส่วนห้าสวนสาธารณะสวนพฤกษาสวนดอกไม้ห้ามไม่ให้มีการนั่งรวมกลุ่ม
และไม่ให้นำอาหารเข้าไปรับประทานยกเว้นน้ำดื่มค่ะ
มิถุนายน พอมีประกาศนี้ออกมานะคะ
หลายคนก็มีประกาศบอกมาแล้วว่าเดี๋ยวจะมีการเปิดร้านได้
ตามมติที่ออกมาแต่ช่วงค่ำค่ะปรากฏว่าร้อยตำรวจเอกพงศกร
ขวัญเมืองโฆษกกรุงเทพมหานคร มีการโพสต์เฟซบุ๊กแจ้งว่า
สบคมีคำสั่งชะลอการผ่อนปรนนี้ออกไปอีก สิบสี่ วัน โดยแจ้งว่าสืบเนื่องจากที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อกทมมีมติผ่อนปรนมาตรการสำหรับสถานประกอบการ ห้า ประเภท
โดยให้เริ่มเปิดกิจการภายใต้มาตรการควบคุมป้องกันโรค ทางสบคให้ใช้ประกาศของกทมฉบับที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ
ที่ต้องขยายการปิดกิจการและกิจกรรมที่มีความเสี่ยงทั้งหมดออกไปอีก สิบสี่ วัน โดยเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง มิถุนายนนี้
เป็นต้นไปก็สรุปก็คือยังคงไม่มีการเปิดหรือว่าผ่อนปรนนะคะ หลังจากที่มีประกาศล่าสุดนี้ของสบคค่ะ
ว่ายังเปิดไม่ได้นะคะคลินิกเวชกรรมที่มีการแจ้งให้ลูกค้ามาใช้บริการ
ก็รีบออกประกาศแจ้งลูกค้าอีกครั้งว่าไม่ต้องงงตอนนี้กำลังรอความชัดเจนจากประกาศอย่างเป็นทางการ
ขออภัยในความไม่สะดวกเพราะหมอเองก็งงเหมือนกันนะคะไม่ใช่แค่ลูกค้างงอย่างเดียวค่ะ